และในห้องของเธอมีจดหมายคล้ายกับพินัยกรรม

เหมือนกับเขียนแจกแจงเอาไว้หมด
เลยว่าสมบัติของเธอจะยกให้ใครยังไงบ้าง
อายุยี่สิบห้าถึงสามสิบประมาณนี้นะคะ
ตำรวจสน.ลาดพร้าวแพทย์นิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ
อาสาสมัครร่วมกับตันยูก็ไปตรวจสอบ
อันดับแรกเลยก็ต้องตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า

ผลเป็นบวก ผลเป็นบวกด้วยติดโควิดสิบเก้า

หน้าต่างเปิดเอาไว้มีเก้าอี้วางอยู่ใกล้
ว่าเป็นจุดที่ผู้ตายกระโดดลงมา
ในห้องมีจดหมายคล้ายกับพินัยกรรม

ลงวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบห้านาที
เนื้อหาใจความในจดหมายก็เขียนเกี่ยวกับการยกทรัพย์สิน
ถี่ดินอพาร์ทเมนต์เงินในบัญชีหุ้น
ให้กับญาติพี่น้องแต่ละคนแจกแจงไว้หมดเลยนะคะ
แล้วก็ขอให้ทุกอย่างเป็นไปตามความประสงค์ของผู้ตาย

เจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างการสอบปากคำพยานแวดล้อม

จะต้องสรุปสาเหตุการเสียชีวิตว่าทำไมถึงกระโดดลงมา

ส่วนศพก็ไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลตำรวจค่ะ
พูดถึงเรื่องของโควิดสิบเก้านะครับ